เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชร
มีรถกระบะคันหนึ่งสองสามีภรรยามาด้วยกัน
อยู่ดีมีรถเก๋งหัวร้อนมาปาดหน้า
มาต่อว่ามาทุบรถแล้วขู่จะชักปืนยิงแล้วก็ขับรถหนีไป
แต่ไม่รู้ยังไงเวรกรรมตามทันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ
รถเก่งคันนี้พอหนีไปไปพุ่งชนจนได้รับบาดเจ็บค่ะ

อันนี้เป็นเหตุการณ์ต้นเรื่องเลยค่ะ
รถเก๋งอัลติสนะคะผู้ชายเป็นคนขับนะคะ
ลงมาทะเลาะกับทางรถกระบะ
ตะโกนในลักษณะที่ว่าเก่งมากนึกเหรอ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวาน
ปากซอยหมู่บ้านโค้งวิไลอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แล้วอย่างที่มิ้วบอกค่ะว่าไม่รู้ยังไง
รถเก๋งอัลติสคันนี้ขับหนีไป
ตำรวจสพคลองขลุงบอกว่า
รถเก๋งอัลติสไปชนเสาหลักกิโลเมตร

แต่ยังดีนะตัวคนขับเขาก็เจ็บนิดหน่อย
คนขับชื่อนายอายการอายุ๓๐
ตัวเองเจ็บนะรถยับขนาดนี้

ก็ยังนั่งอยู่ในรถแล้วพูดวกไปวนมา

ตำรวจก็กำลังพูดคุยกับตัวนายอายการคนนี้นะคะ
เพราะว่ารถเขาก็พังยับเลยแล้วเขาก็พูดจางงง

ตัวคนขับกระบะคือนายวิรัติอายุ๕๓

รถเก๋งอัลติสคันนี้
เพิ่งไปทุบรถกระบะของเขา
แล้วก็ต่อว่าเขากับภรรยาแล้วทำร้ายร่างกายเขากับภรรยาด้วย
ตำรวจก็เลยโอ้โหงั้นแบบนี้ขอตรวจค้นรถหน่อยก็แล้วกัน
รถของนายอายการมีอะไรบ้าง

นายอายการไม่ยอมไม่ยอมให้ตรวจไม่ยอมให้อะไรพูดจาไม่รู้เรื่อง

พาตัวไปโรงพักก็แล้วกัน
ทีนี้ค่ะทางฝั่งรถกระบะค่ะ
นายวิรัติบอกว่าเนี่ยรถเขาโดนทุบแล้วก็ได้รับความเสีย หายนะเอาไปเถอะ
ประตูฝั่งคนขับกับท้ายรถนะคะถูกทุบนะคะ
ส่วนนางวันนาอายุห้าสิบสามภรรยาของนายวิรัต
อยู่ในรถกระบะด้วยกันนะคะถูกทำร้ายด้วยคุณผู้ชม

แล้วก็บอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยก่อนจะมีเรื่องอะนะ
จะขับรถพาลูกไปหาหมอ
เลี้ยวออกปากซอย รถอัลติสสวนมา
สามีเธอก็ค่อยขยับกระบะให้รถเก๋งผ่านไปก่อน
แต่รถเก่งไม่ยอมจอดแล้วมาด่าแล้วมาทุบรถ
แล้วก็บอกว่าจะไปเอาปืนในรถมายิงด้วยขู่
แล้วก็มีชุลมุนวุ่นวายชกต่อยกันด้วยค่ะ

แล้วสุดท้ายก็ไปเกิดอุบัติเหตุรถชนจนได้รับบาดเจ็บ
ทางฝ่ายรถเก๋งค่ะตัวในอายการเนี่ยนะคะ
บอกว่าโอ้ยฝั่งกระบะนั่นแหละ มีทั้งมีดมีทั้งอาวุธ
ไม่อยากมีเรื่องผมเลยต้องขับรถหนีออกมา
แต่เท่าที่สังเกตอาการของนายอายการคนนี้

ไม่รู้เมาอะไรหรือเปล่าเพราะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง

แล้วเห็นว่าไปตีพี่เขาเขาขับรถสวนกันไปมีเรื่องกันมาก่อนป่ะ
ไม่มีไปไปไปมีเรื่องอะไร มีแต่พี่มีแต่พี่เขา มีแต่พี่เขาตีผมมา อืม อ๋อ

ใช่
ทั้งมีดทั้งอะไรมาเลย
คุณผู้ชมว่าลักษณะท่าทางของในอายการดูเมาไหมคะ
เดี๋ยวจะมีคำตอบให้ว่าเมาหรือไม่เมาเมาอะไรกันแน่
ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ปากซอยที่มีการทะเลาะกันตั้งแต่ต้นเรื่อง
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าตอนเกิดเหตุเหมือนเขาทะเลาะ
กันเรื่องไม่ยอมถอยรถให้กันด้วยความที่ซอยมันแคบ
คนในซอยก็วิ่งไปห้ามช่วยแจ้งตำรวจ
ขู่จะยิงทุกคนเลย
โอ้โหดีนะที่ไปค้นในรถแล้วมันไม่มีปืนอะไรจริงขู่เฉยอะ
ไม่อย่างนั้นคงมีคนถูกยิงแล้วละมั้ง
แล้วคนที่ไปห้ามมีแต่ผู้หญิง
ไอ้นั่นก็ไม่เข้าเนอะ

ดูในรถเก่งเขานั่นแหละแต่ก็ไม่เห็นปืนเขา
แต่ไม่เห็นทีนี้บอกพวกมึงรอก็อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวกูกลับไปเอาปืนก่อน
ขู่ว่าจะเอาปืนมายิงแต่ยังดีที่ไม่ได้มือมีปืนจริงๆแฟนสาวของนายอาย
เหตุค่ะบอกว่าปกติแฟนนุ่มนิสัยดีนะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เลย
เนี่ยครั้งแรกเลยที่มีพฤติกรรมแบบก้าวร้าวแบบนี้
แต่แฟนนุ่มของเธอดื่มเหล้า
แต่ไม่รู้เรื่องของการเสพยาว่ามีหรือเปล่า

ตำรวจก็เลยเฉลยแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วตัวนายอายการเมาจริง
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึง สองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
สูงมากนะคะเมาเหล้านะคะแต่ไม่มีสารเสพติดอย่างอื่น
ก็แจ้งข้อหาขับรถขณะมึนเมาสุรา
ข้อหาทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์
ขับรถประมาททรัพย์สินทางราชการเสียหายหลายข้อหาเลย
เตรียมส่งฟ้องศาลในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ไม่ต้องถึงอายการ ค่ะชื่อแบบชื่อดีดีชื่ออายการแต่แหมดูพฤติกรรม
ตำรวจบอกไปศาลเลยไม่ต้องพบอายการ